สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นซีเกมนะครับ ช่วงนี้ก็พิเศษกันหน่อยเกาะติด
ผลงานของทัพนักกีฬาไทยนะครับในมหากรรมกีฬา อาเซียน
ซึ่งตอนนี้เจ้าภาพกัมพูชา หลายชนิดกีฬาที่เขาตั้งใจว่าจะคว้าเหรียญทองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ
ซึ่งถ้าถามว่าน่าผิดหวังในชนิดกีฬาไหนเนี่ยก็คงต้องเริ่มต้นกันที่ฟุตบอลก่อน
จากว่าผลงานของทัพนักกีฬาไทยเนี่ยเราไปตามเป้าหมายแล้วคือผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ใจหายใจคว่ำแฟนๆบางส่วนก็บอกว่าเล่นไม่ได้เรื่องเลยผมก็ไป

เด็กชุดนี้ครับมีนักเตะกันเพียงแค่ยี่สิบคน
ในการลงทะเบียนซึ่งชาติอื่นก็เป็น

ก็ต่างกรรมต่างวาระนะครับ
ชาติเนี่ยเอานักกีฬาที่ไม่ติด

คือการซ้อมเนี่ยถ้าจะขึ้นเกม
หรือว่าดูรายละเอียดในวิธีการบุกการเล่นเกมรับเนี่ยนะครับ
ต้องเล่นฝั่งละ สิบเอ็ด คนต่อ สิบเอ็ด คน
ฉะนั้นนักกีฬามี ยี่สิบ คนเนี่ย
คุณลงทีม สิบเอ็ด คนทีมหนึ่ง

ผู้เล่นบางคนตำแหน่งมันก็ทับซ้อนกัน

ไม่ได้อยากซ้อมแล้วครับจะไปทำข่าวแต่คนไม่พอ

ของไทยเนี่ยเราไปเพียงแค่สิบแปดคน
ด้วยนะครับช่วงแรก เพราะว่าโจทานเข็มดีกับเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์เนี่ย ติดภารกิจกับสโมสรทั้งราชบุรีและก็เชียงราย
พละกำลังของคนที่เล่น ก็ถูกใช้ไป ในเกมที่หนึ่ง สอง สาม ก่อนจะถึงเวียดนาม
แต่ละเกมรูปแบบก็แตกต่างกัน เกมกับสิงคโปร์ อาจจะมองว่าดีหน่อย คือเขาไม่ได้มาเล่น
ฟุตบอลอยู่กับใครคนนั้นกำหนดจังหวะได้ครับว่าจะออกบอลไปตรงไหน จะเล่นบอลสั้นบอลยาวแต่ไอ้คนที่ต้องไล่เนี่ย มันมีสภาวะความกดดัน
ความตื่นเต้นก็มีเหมือนกันและที่สำคัญเนี่ยมันต้องมาคาดเดาอีกว่าฟุตบอลของคู่แข่ง จะไปทางไหน
ซึ่งปฏิกิริยาของคนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่พร้อมกับการจ่ายบอลของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามหรอกครับ มันต้องรอให้อีกฝั่งหนึ่งออกบอลก่อน
ซึ่งก็ไม่ได้ง่ายสำหรับทุกชาติในอาเซียนซึ่งส่วนใหญ่เจอไทยเนี่ยก็รับอยู่แล้ว
สิงคโปร์ผ่านไปผมว่าด้วยระยะเวลาจากเกมแรกไปถึงเกมที่สอง
เจอมาเลเซียพักห้าวันอันนี้ไม่มีผลครับไม่มีผลเลยกลับมายังสดเหมือนเดิม
แต่พลังงานที่ใช้ในเกมกับมาเลเซียก็หมดไปเยอะเหมือนกันเพราะมาเลเซียเนี่ยเขาก็บี้เราตั้งแต่แดนบน
เราก็ใช้วิธีการในการที่จะเล่นฟุตบอลร่วมกันทำชิ่งเพื่อหนีการกดดันของทางมาเลเซีย
แล้วเราเตะสี่โมงเย็นมาตลอดนะครับเจอสภาพอากาศร้อน
การพักผ่อนของนักกีฬาผมเชื่อว่ามืออาชีพเพียงพอที่จะไม่นอนดึกจนเกินไปแล้วก็รู้ว่ากล้ามเนื้อตัวเองเนี่ย
ต่อให้พักเต็มที่ก็หายไม่ทันนะครับเพราะตามหลักวิสาการกีฬานักกีฬาฟุตบอลเนี่ย
ตามที่ผมเคยถามมาเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่า สาม วันนะครับหลังจากแข่งเสร็จ
จะเป็นวันที่พักผ่อนแล้วร่างกายกลับมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหลอดเต็มถัง
แต่โทรเมนต์ซีเกมมันรอไม่ได้ครับโปรแกรมหลังจากนี้เนี่ย ผ่านกับทางเวียดนามเสร็จ
เราเตะอีกทีหนึ่งคือวันที่สิบสามพฤษภาคมคือวันเสาร์ นะครับ แล้วก็ไปเตะที่รอบชิง
ถ้าไปถึงก็คือ สิบหก พฤษภาคม ก็จะได้พักประมาณทั้งสองวันก่อนจะแข่ง
แต่ว่าเกมล่าสุดรอบรองเนี่ยมันก็นัดเดียวเหมือนกัน
ฉะนั้นเกมกับทางเวียดนามเนี่ยส่วนหนึ่งที่ทางโค้ชระเนี่ย
อาจจะเน้นชุดผสม เอาแกนหลักสลับกันแยกเป็นสองชุดให้ได้
หลังจากยืนคู่กันได้ทั้งโจทานกับทรงชัยก็แยกกันคนละชุด
เพื่อให้มีตัวหลักตัวหนึ่งแล้วก็อีกคนนึงไปช่วย
ในการที่จะเปลี่ยนช่วงครึ่งหลังปีกก็เหมือนกันนะครับ
ตัวหลักกองหน้าทั้งธีรศักดิ์หรือว่าชานรงค์
ก็ลงทีหลังหมดเพื่อประคองแล้วก็อาจจะดูสถานการณ์ว่า
ถ้ายังเสมอศูนย์ศูนย์อาจจะเอาชุดนี้ไปบี้เอาประตู
แต่พอเรานำเร็ว ทุกอย่างมันเข้าทางแต่มันก็ดาบสองคมครับ
พอบอลนำปุ๊บเนี่ยเล่นเซฟได้ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าพลาดมันคือเสมอ
แต่เวียดนามเนี่ยเขาคิดแค่ว่ายังไงซะเขาเล่นยังไงก็ได้ไม่ให้แพ้ไทย
ผมว่าเวียดนามไม่ได้มองถึงการที่จะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มในตอนแรก
เพราะว่าการออกสตาร์ทผู้เล่นของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ใส่ชุดหลักมากมายนักครับ
แต่พอมาตีเสมอเร็วในช่วงก่อนหนึ่งชั่วโมงของเกมในครึ่งหลังเนี่ย
เขาก็บี้เพราะเขาเห็นว่านักเตะเราเริ่มจะหมดแล้วครับ
ซึ่งมันไม่ได้หมดจากการที่ซ้อมไม่ถึงครับ มันหมดจากการฟื้นฟูสภาพร่างกายไม่ทัน
นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจ แล้วก็มีนักกีฬาเจ็บสะสมด้วย
บางคนก็ไม่กล้าเสี่ยงเอาลงเล่นในเกมที่มันเข้มข้นขนาดนี้
ผมหวังว่าเกมต่อไปจะกลับมาเป็นภาพเดิมที่เราเคยเห็นทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ
นั่นคือตัวหลักกลับมาสมบูรณ์แต่มันคงใช้ชุดเต็มมากไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าการเล่นกับทางคู่แข่งนัดชิงไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียที่ต้องตัดกันเนี่ย
มันก็มีวันพักผ่อนที่ไม่ได้เพียงพออยู่แล้ว
มันจะกลับมาเป็นภาพเดิมผมว่าน่าจะเป็นโรเตชั่นเกมประมาณกับสปปลาว
ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่น แล้วก็รีบปิดเกมให้เร็ว
ให้เกมยืดเยื้อถึงต่อเวลาด้วยนะครับ นำสักสองเมตรปุ๊บเริ่มพองถ่ายผู้เล่นแล้ว
ถ้าสถานการณ์เข้าทางมันก็จะดีและทำให้เราฟิตเต็มถังก่อนเจออินโด
แต่ว่าเราก็จะพักน้อยกว่านิดนึงเพราะว่าอินโดจะเตะก่อนสี่โมงในวันที่สิบสามแล้วไทยเตะสองทุ่ม
ถ้าเกมยืดเยอะเนี่ยเรายิ่งพักน้อยเข้าไปอีกนะครับนี่คือการวางแผนแล้วครับ แบบเป็นขั้นเป็นตอน
และผมเชื่อว่าทีมงานคงประเมินมาแล้วว่ายังไงต้องเจอโจทย์นี้แน่
แต่ขออย่างเดียวถ้าผ่านไปไม่ได้ถึงการชนะทุกนัดเสมอก็ยังดี
ราก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของฟอร์มเนี่ย

เพราะว่าเรานำก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยแต่เราไม่สามารถที่จะปิดจ็อบลูกสองได้
มันก็เริ่มอึดอัดตั้งแต่ตรงนั้นครับจนในที่สุดเราโดนตีเสมอ
หลังจากนั้นสถานการณ์มันก็ตึงเครียดมาตลอด
นักกีฬาจากที่จะครองบอลขึ้นไปบุกเขา
พอเวียดนามเนี่ยเขารู้ทางว่าไทยชอบให้คู่แข่งเนี่ยขึ้นไปบีบแดนบน
เขาก็ตัดสินใจไปหลอกเราเหมือนไปบีบแป๊บนึง
พอบีบเสร็จปั๊บเนี่ยพอเราแก้ได้ สองสาม จังหวะเขาถอยกูดเลยครับ
ไปรอในแดนแล้วเราก็ไปเสียบอลแดนบนให้เขา
เมื่อแรงมันไม่ถึงนะครับทุกอย่างมันก็ตกหมด
จากที่เคยจ่ายบอลแม่นระยะสั้นเท้าสู่เท้ามันก็ไม่ได้
จ่ายใกล้ยังไม่ตรง หรือว่าจ่ายน้ำหนักขาดขาดเกินเกิน
ระยะไกลลูกสวนกลับไม่ต้องคุยกัน
ก็เป็นปกติของฟุตบอลนะครับที่เมื่อสภาพเหมือนเดิม
เราก็ต้องทำใจและยอมรับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แต่ยังดีไม่เสียหายครับยังเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่ม
แล้วก็ถ้ามองในแง่ดีเราเจอสถานการณ์ที่
เราเสียประตูจากความผิดพลาดของผู้เล่น
แล้วก็ประสบการณ์ผู้เล่น
อย่างลูกที่เสียให้กับทางสิงคโปร์เนี่ยเราพลาดนะครับ
ลูกที่เสียให้กับสปลาวก็เป็นยศกรที่ประสบการณ์ยังน้อย
นะครับไปเล่นลูกนั้นแล้วคิดว่าไม่ฟาว
ดึงแล้วคิดว่ากรรมการไม่เห็นสุดท้ายเขาให้เป็นจุดโทษ
ลูกที่เสียกับทางเวียดนามก็เป็นเรื่องของสมาธิ
เมื่อเรี่ยวแรงไม่ได้เนี่ยสมาธิก็เสียด้วย
ในจังหวะที่ป้องกันสถานการณ์ในกรอบกับจุดที่เวียดนามยืน
คนเราดูเยอะกว่า แต่สุดท้ายเนี่ยไม่มีคนไปประกบ
คนที่จะมารอยิงจังหวะสองซึ่งการเคลียร์บอลของเรา
ก็เคลียร์กันสองคนโดยที่แทบจะแย่งกันเคลียร์
เคลียร์ไม่ขาดบอลไปเข้าทางตั้งให้เขายิง
อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่ส่วนใหญ่ถ้าผมมอง
ไม่มีใครเจาะเราได้อันนี้พูดกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเชียร์ทีมชาติ
แบบโอ้โหไม่ลืมหูลืมตายังไงเราเป็นคนไทยเราเชียร์อยู่แล้ว
แต่เราเห็นว่ารูปแบบวิธีการเขาทำของทุกทีมในอาเซียน
ผมเชื่อว่าเวียดนามเจอไทยอีกรอบหนึ่งถ้าเรามาเต็มสภาพร่างกายได้
เวียดนามก็ยังโจมตีเราจากตรงกลางบอลทางลึกไม่ได้เพราะเมื่อวานเนี่ย
เขาเจาะด้านข้างเดียวครับโยน โยนพลาดเสร็จปุ๊บเขาไปเก็บตกบอลสองได้
เพียงแค่เราเนี่ยสกัดจังหวะแรกไม่ขาดเท่านั้นเอง
นี่ก็คือเบื้องลึกเบื้องหลังในมุมมองนะครับ
หลังจากที่เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือเราจะมีทีมแพทย์ที่มากพอไหม
ในการที่จะดูแลนักกีฬาแล้วก็เรื่องของอาหารเสริมต่าง
นักกีฬาต้องกินให้เพียงพอเพื่อให้กล้ามเนื้อมาได้รับการซ่อมแซม จุดหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ นักกายภาพที่จะคลายกล้ามเนื้อนักกีฬาเนี่ยยังไงไม่พอหรอกครับกับจำนวนคนที่มีกับนักกีฬา มีแพทย์ส่วน
การกีฬาแห่งประเทศไทย ที่เอาไปทุกครั้งเนี่ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปใช้บริการได้ตลอดเวลาทันทีทันใด
เพราะมันมีนักกีฬาประเภทอื่นที่ต้องใช้เหมือนกันนะครับ
หลายชนิดกีฬาเกิดปัญหาเห็นไหมครับว่ากรีธาเนี่ย
ปัญหาหลักเลยคือที่นักกีฬาเจ็บคือเรื่องของ การฟื้นฟูกล้ามเนื้อครับ
บอกได้เลย การเจ็บจากการแข่งขันเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้
แต่ที่มันเกิดซ้ำเดิมแบบนี้มันเกิดจากการรีโคเวอรี่ไม่ทัน
จากการแข่งขันของนักกีฬาที่ลงหลายรายการ ในคนคนเดียว
ซึ่งอันนี้ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตาม
ที่เขาเจ็บขึ้นมาความหวังมันหายไปเหรียญมันก็หายไปด้วย
อันนี้คือบทเรียนใหญ่ที่สมาคมกีฬาก็คงต้องกลับไปปรับเหมือนกันนะครับ
หรือจะมองในแง่ว่าการขาดตัวหลักแบบนี้คุณต้องมีตัวตายตัวแทน
โดยฝึกซ้อมไว้รอคู่ขนานด้วยครับ

ถอนตัวกันซะให้มันจบไปเลย

วันที่ สิบสาม พฤษภาคม

ทัพนักกีฬากัมพูชาในกุลคแมร์หน่อยนะครับ

ที่มีการโอ้โห

แล้วก็มีแค่กัมพูชากับเวียดนาม

ถ้าไทยไปผมเชื่อว่านะ

กัมพูชาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ว่าครั้งนี้เขาประสบความสำเร็จมากนะครับ
วันสุดท้ายของการแข่งขันชิงชัยเนี่ย

แล้วก็ขวาเจ้าเหรียญทองกุลคแมร์
ก็ไม่เห็นมีอะไรต้องเซอร์ไพรส์ต้องลุ้นกันนะครับ

เหรียญเงินแล้วก็สามเหรียญทองแดง
นี่คือชาติที่ได้เหรียญทองนะครับ
เลยอีกหนึ่งชาติที่ได้เข้าชิงเยอะหน่อย

ไปห้าเหรียญเงินกับหกเหรียญทองแดง
นะครับ ที่ต้องจับตาต่อเลย

แต่ว่าเขาจะมายนามไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครั้งนี้ทีมชาติไทยไม่ได้ไป

แล้วใช้ชื่อกุลคแมร์เนี่ย พอมันมีดราม่าไปก่อนแล้วเนี่ยมันคงไปไม่ได้แล้วครับ
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าดราม่าที่มันร้ายแรงเนี่ยมันมาจากโซเชียลก่อนไหมจนลุกลามไปสู่ชีวิตจริง
หรือว่ามันมาจากชีวิตจริงก่อนจนลุกลามไปสู่โซเชียล
แต่ทุกอย่างมันก็มีข่าวมีที่มาที่ไปแหละครับจะจริงเท็จกี่เปอร์เซ็นต์กลายเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวแล้วกัน
แต่หลังจากนี้จับตาดูให้ดีครับ ทัพนักกีฬากัมพูชาในกุลคแมร์จะมาในนามมวยไทยหรือเปล่า
จำชื่อของพวกเขาให้ดีนะครับและผลงานจะเป็นยังไง
ถ้ามาต่อยกันในกฎิกามวยไทยซึ่งผมคิดว่าของกุลคแมร์ก็ไม่ต่างจากมวยไทยสมัครเล่น
เท่าที่ผมเห็นการแข่งขันมานะครับดูว่ามาตรฐานของกัมพูชาออกนอกบ้านจะเป็นแบบไหน
และจะยอมแข่งขันในนามชื่อของมวยไทยสมัครเล่นหรือเปล่า
เพราะว่ามวยไทยสมัครเล่นกำลังจะก้าวเข้าสู่การบรรจุในกีฬาสากลของโอลิมปิก
ซึ่งเมื่อไหร่ถ้าเกิดมันบรรจุได้เนี่ย กุนคแมร์หรือว่านักกีฬาของกัมพูชา
ถ้าผลงานคุณแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับก็ควรจะแข่งครับ
ต่อให้เป็นในนามมวยไทยหรือว่าจะเป็นในนามอะไรก็ตาม
เพราะว่าถ้าคุณบอกว่าคุณเก่งและเป็นเจ้าต้นตำรับเนี่ยคุณต้องมานะครับ
ก็จะเป็นอะไรที่เดือดแน่นอนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวทัวร์ลงนะครับ
ช่วงนี้มาแล้วโอ้โหพูดถึงเรื่องกัมพูชานี่แหม มากันเต็มเลยนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องครับ เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหน ผมว่าข้อเท็จจริงเนี่ย
ก็อยู่ที่คนที่ถูกกระทำแต่เขาก็เลือกที่จะไม่พูดผมก็งงเหมือนกันนะครับ
การให้สัมภาษณ์นักกีฬาปัญจักศรีรัตน์นะครับ ซึ่งอ้างว่านะครับ
ใช้คำว่าอ้างว่าแล้วกันนะเพราะว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาโต้เถียง
ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับ ผมก็ไปดู เป็นประเภทต่อสู้นะครับ
ในตัว เว็บไซต์ของกัมพูชา
ก็จะพยายามหาว่านักกีฬามันมีกี่ชาติ
ซึ่งนักกีฬาของอินโดเนี่ยก็ผ่าน รอบรองชนะเลิศด้วยการชนะนักกีฬาสิงคโปร์มา
แต่ว่าพอมาเป็นรอบชิงเนี่ยก็เหมือนกับแพ้บาย
ด้วยคะแนนศูนย์ต่อยี่สิบนะครับให้กับนักกีฬากัมพูชา
ไอ้ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหา
แต่พอนักกีฬาของอินโดคนนี้
มาลงคลิปร้องไห้
แล้วก็บอกว่าเขาถูกไม่ให้แข่งขันคือ

เพื่อให้นักกีฬากัมพูชาชนะบายไป

อันนี้เจ้าภาพกัมพูชาก็ควรต้องมาตอบ
ถ้าต้องการความกระจ่างให้เห็นว่าเฮ้ยเจ้าภาพก็บริสุทธิ์ใจนะกับเคสนี้
ตรวจร่างกายไม่ผ่านไหมหรือว่ายังไงมันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องมาพูดกัน
เพราะว่าเท่าที่ผมให้น้องทีมงานไปดูเนี่ยนะครับ
แล้วจะมาลงทำไมครับ คือตอนแรกเราก็คิดว่าอ้าว ถ้าเกิดว่าจะแฉกันเนี่ย
ก็ให้มีรายละเอียดมาเลยว่าทางฝั่งเจ้าภาพเขาไม่ให้แข่งยังไง
เขาสั่งให้ถอนตัวยังไงขั้นตอนเป็นยังไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
แต่พอนักกีฬาเลือกจะไม่พูดมันก็เลยกลายเป็นข่าวที่ลงมาแล้วเนี่ย
ยังกำกวมอยู่ครับก็ต้องให้ทางออกกับทางฝั่งของกัมพูชา
ออกมาพูดกับเคสนี้เหมือนกันและผมคิดว่าน่าจะมีข่าวออกมาเร็วนี้นะครับ
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะเงียบหายไป
เพราะสุดท้ายเนี่ย นักกีฬาของเขาก็ได้เหรียญด้วยนะเจ้าภาพ กับรุ่นนี้นะครับ
แต่ถ้าไปดูในรุ่นอื่นเนี่ย ผมก็เห็นนะครับในรุ่นอื่น
นักกีฬากัมพูชาเนี่ย เขาก็ไม่ได้ได้เหรียญทองทั้งหมดนะครับในกีฬาประเภทนี้
บางชนิดกีฬาเนี่ยเขาแพ้นักกีฬาไทยด้วย

ว่าบางรุ่นเขาก็แพ้นักกีฬาไทยหรือแพ้นักกีฬาชาติอื่น
แต่รุ่นนี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้น
แล้วทำไมบายูนักกีฬาจากอินโดนีเซียถึงไม่พูดเรื่องนี้ออกมา
เดี๋ยวต้องไปตามหาข่าวนี้กันต่อนะครับ
แล้วถ้าเกิดมีรายละเอียดเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่หลายเหตุการณ์ โอ้เดี๋ยวต้องรวมฮิตหน่อยกัมพูชาหลังจบทัวร์นาเมนต์นะครับก็มีเรื่องที่มัน เป็นสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้หรือแม้แต่บางเรื่อง
ดีน่าจดจำก็นำเสนอรวมกันไป

ทั้งหมดนี้คือเคลียร์ริมเส้นซีเกมนะครับ
ข่าวสารของซีเกมหลังจากนี้
โค้งสุดท้ายเราได้ดูในช่องทางแน่นอน
ช่องทางไทยรัฐออนไลน์